คุณชนะดิฉันแอบไปอ่านข้อความ
ที่คุณผู้ชมส่งมาว่าถ้าย้อนเวลาไปได้จะไปทำอะไร
มีข้อความหนึ่งบอกว่าจะไปเปลี่ยนที่ซ่อนเงิน
เพราะว่าซ่อนที่เดิมแล้วเมียจับได้

จริงเนี่ยเรื่องราวต่างเหล่านี้พ่อบ้านใจกล้า
ต้องดูนะคะใครที่ชอบซ่อนเงินเมียระวังให้ดี
บางทีเมียคุณอาจจะจับไม่ได้
แต่คนอื่นตัวอื่นอย่างอื่น

ติดตามเรื่องนี้กับช่วงส่องทั่วไทย
ไปกับใบตอง โอ้โห เห็นบ่ได้แล้วเนี่ยนะ โอ้โห อ๋อไงมันกัดตรงว่าเป็นรู
แผงอุดเนี่ย ขาดจะเกิดเอาไปเลย
ให้มันนับเลย คุณดูนี่คือคลิปสำหรับการซ่อนเงินเมีย

คือคุณรู้ไหมเขาซ่อนเงินไว้ตรงนี้แบบนี้

แต่หลังจากนี้เมียรู้แล้วล่ะนะคะ
วันก่อนนี้ในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเยอะเลย
คลิปนี้เป็นคลิปพ่อบ้านใจกล้า

ไหมสายลุยผัวเจ๊เจี๊ยบนะ

คือเขาโพสต์คลิปนี้หลังจากซ่อนเงินเมีย
คุณเมื่อกี้เขาพูดว่าสี่หมื่นใช่ไหม
ใช่เขาซ่อนไว้จำนวนสี่หมื่นห้าพันบาท

มันจะมีไม่ถึงสี่สิบใบมั้ย

ก็คือเท่าที่ดูเนี่ยเหมือน
โดนหนูแทะหนูกัดหนูใช้ไปสามหมื่นห้าคุณ

เขาฝากไว้เลยสำหรับคนที่ซ่อนเงินเมีย
จะเก็บเงินไว้ให้อีหนู

เหลือเอาไว้ให้คุณพี่เขาดูต่างหน้าหมื่นเดียว หมื่นแบบ เปื่อย แล้วหมื่นแบบโดนแทะด้วย
หมื่นแบบยุ่ยคือหนูเนี่ยกัดแทะชิ้นส่วน พังเสียหายแบงค์นี่คือพังหมดเลยนะคะ
แล้วก็กัดชิ้นส่วนของรถด้วยแหละไม่ใช่แค่กัดชิ้นส่วนของแบงค์อย่างเดียว
หลังจากที่เขาโพสต์คลิปนี้ไปเนาะก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แนะนำว่า
จริงคุณสามารถเอาธนบัตรที่มันชำรุดไปแลกกับธนาคารได้นะคะแล้วก็มีแบบว่าเขามาตอบ
เขาบอกจริงเขามาตอบคอมเมนต์เขาบอกเฮ้ยเขาไม่ได้ซ่อนเงินเมียนะ
เขาแค่โพสต์เอาฮาเฉยคือแค่จะเอาเงินไปทำธุระ
แล้วก็ได้นำเงินที่ถูกหนูแทะไปแลกที่ธนาคารก็คือได้คืนมาทั้งหมดเต็มจำนวน
เอายังไงก็ฝากเตือนกันเอาไว้ด้วย

ก็ตอนแรกไม่รู้ไงตอนนี้รู้แล้ว

จริงคือตอนแรกซ่อนเงินเมีย
แต่พอเป็นข่าวแล้วเมียรู้เมียถาม
เขาก็บอกว่าไม่ได้ซ่อนเมีย

ดิฉันทำให้บ้านเขาแตกแยกหรือเปล่า
ก็บอกเขาไปแล้วกันสิ่งที่เก็บเอาไว้ก็ตั้งใจจะให้เมียนั่นแหละจ๊ะ
ก็สุดท้ายพอไปแลกที่ธนาคารก็ต้องให้เมีย